แท็กซี่เนี่ยเมาทีนี้เมาแล้วก็ปวดปัสสาวะ
ก็เลยไปปัสสาวะตรงท่อระบายน้ำทิ้งในปั๊มน้ำมัน
แต่ปรากฏว่าพลาดท่าครับตกลงไปในท่อแบบนี้
แล้วเสียชีวิตนะฮะ เสียชีวิตคาท่อนะฮะ

ก็ต้องเข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตภายในท่อระบายน้ำ
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก่อนถึงตลาดอินดี้
ถนนกรปภึกเขตบางแครกรุงเทพนะครับ
ยาวหนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าไม่มีตระแกงเหล็กปิดท่อ
มีเพียงยางรถเก่าวางไว้รอบเพื่อกันเท่านั้นเอง
ภายในท่อน้ำทิ้งพบศพของนายสุวรรณพรมนอก
อายุหกสิบสี่ปีนะครับเป็นคนขับแท็กซี่
สภาพศพสวมเสื้อกล้ามสีขาว
ลักษณะกึ่งนั่งกึ่งคุดคู้แบบนี้นะฮะในท่อน้ำทิ้ง
ในท่อนะคุณก็มีน้ำท่วมระดับอกเลยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่านายสุวรรณสามี
ออกจากบ้านย่านบางแคร์เมื่อช่วงเที่ยง
เพื่อมาอู่ซ่อมรถหลังปั๊มน้ำมัน
ที่เอารถแท็กซี่มาซ่อมไว้นะครับ
แล้วก็ดื่มเหล้ากับเพื่อนในอู่ซ่อมรถนี่แหละฮะจนถึงช่วงเย็น
แต่ขอแวะหน่อย แวะตรงท่อเนี่ยคุณ แวะตรงท่อระบายน้ำที่มียางเก่าเนี่ย ค่ะ เออ
ล้อมปากท่อเอาไว้นะฮะเพราะว่าปวดปัสสาวะนะครับ
พลาดฮะพลัดตกลงไปศีรษะกระแทกขอบท่อ
แล้วก็เสียชีวิตภายในท่อนี่แหละนะครับ
นี่ดื่มเพราะว่าดื่มนี่แหละค่ะ
เหรอแล้วปกติแกทำอะไรแกทำงานอะไร
ขับรถเนี่ยขับรถแท็กซี่อยู่นี่แหละค่ะ

ค่ะเพิ่งหยุดวันนี้แหละ

หายแกมานี่ มาหาเพื่อนกินเหล้าอยู่นี่

กินเหล้าแล้วได้ยินไอ้ตาน่ะเพื่อนมันอยู่ห้องตรงโน้น

รถมันซ่อมอยู่มันมาดูรถอะรถซ่อมอยู่

เขาก็ประคองมันไปนอนมันแอบหนี
มันแอบหนีมันคงจะเดินเมาเฉยยังไงก็ไม่รู้
คิดว่าน่าจะดื่มเยอะแล้วก็แอบออกมาข้างนอก

แล้วมันไม่ยอมมันแอบหนีมาเขาก็กลับไปทำงานเขาไม่รู้ว่ามันหนีมาแต่เมื่อไหร่แต่ป้ามันอยู่คนละที่

ไปยืนขอบท่อตกท่อแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ

ตำรวจสนเพชรเกษมให้มูลที่ส่งศพไป

แล้วก็ประสานให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวง
จรปิดทุกจุดบริเวณที่เกิดเหตุในปั๊ม
เพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ